สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับมาดูความเคลื่อนไหวของคนนี้
มงคลกิจสุขสินธารานนท์นะฮะหรือว่าเต้พระรามหกนะครับ
คือก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้เนี่ยพี่เต้เขาขยี้จังเลยคลัสเตอร์ทองหล่อ
กรณีคุณศักดิ์สยามชิดชอบนะฮะปรากฏว่า เจ้าตัวโดนหมายจับฮะ
ติดตัวไปด้วยพี่เต้บอกว่าเผื่อติดคุก

นะฮะ โอ้โห อันนี้คือชุดไปสถานีตำรวจเหรอคะ ครับผม
อุปกรณ์ประกอบฉากพร้อมมากครับ
คือไปครั้งนี้เตรียมอะไรไปบ้างเห็นไหมฮะ
มีขันมีแปลงสีฟันยาสีฟันนะครับบอกว่าพร้อม
เผื่อพนักงานสอบสวนไม่ยอมให้ประกันตัว
จะได้เอาไปใช้ในเรือนจำนะครับ
แล้วก็จากนั้นก็เข้าไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนนะครับ
บอกว่าคดีการเมืองแบบหมินประมาทแบบนี้
พรบคอมเนี่ยมันเป็นคดีเด็กคดีสิว
พี่เต้บอกแบบนั้นเป็นเรื่องปกติของนักการเมืองอยู่แล้ว
ครั้งนี้ไม่ใช่หมายจับครั้งแรกหรอกเคยโดนมาหลายคดีแล้ว
ที่ผ่านมาก็เจรจากันบ้างต่อสู้กันบ้างตามกระบวนการ
ซึ่งเป็นการแจ้งความโดยนายศักดิ์สยามชิดชอบ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ
มอบให้ฝ่ายกฎหมายไปแจ้งความเมื่อ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
พาดพิงและกล่าวหาว่าท่านศักดิ์สยามเป็นต้นตอของคลัสเตอร์โควิด สิบเก
ที่สถานบันเทิงย่านทองหล่อเข้าข่ายความผิด
ตามพรบคอมพิวเตอร์มาตราสิบสี่และมาตราสิบหก
ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกนะฮะสูงเกินสามปีนะครับ
คุณผู้ชมจำได้ไหมนะฮะถ้าไปดูความร่ำรวยของคุณมงคลกิจ
เขาแจ้งต่อปปชไว้เมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนรับตำแหน่งเนี่ย
มีทรัพย์สินถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านกว่าบาทนะครับ เกือบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทนะฮะ
แต่ว่าทรัพย์สินส่วนใหญ่ของท่านเป็นพระเครื่อง
มูลค่าประมาณ๑๔๗ล้านกว่าบาท
ชาวเน็ตก็บอกว่าเอาทรัพย์สินมาประกันตัวหน่อยไหม
แม่ ถ้าทำง่ายแบบนั้นพี่เต้ก็ไม่มีสตอรี่สิครับ

รับรองคดีพวกนี้ผมคงไม่โดนออกหมายจับขนาดนี้หรอก
ถูกป่ะทำไมต้องออกหมายจับด้วย
ทั้งทั้งที่ภูมิกับผู้การจังหวัด ก็มีเบอร์มือถือผมถูกป่ะ

เด็กสิวพี่โอนมเย็น
เสิร์ฟพรบคอมพิวเตอร์กับหมินประมาทให้ผม
ผมก็เสิร์ฟคดีพรบหัว
การกระทำความผิดว่าด้วยการเสนอราคาหน่วยงานรัฐ

ผิดไม่ผิดก็ไปชี้แจงปปชเองแล้วกัน
นี่แหละค่ะนี่ดูลีลาเลยนะคะ